ช่วงแรกมาดูเหตุการณ์เด่นรอบวันกันก่อนนะครับ
ที่จังหวัดตราดนะครับมีชายอายุยี่สิบห้าปี

กลางสายฝนที่ตกลงมาอย่างหนักนะครับ
จู่รถเสียหลักนั้นตกข้างทาง
แล้วก็พลิกคว่ำหลายตลบนะครับไปชนกับรถไถของชาวบ้าน
ทำให้คนขับนั้นกระเด็นออกมานอกตัวรถแล้วก็บาดเจ็บสาหัสครับ
ติดตามพร้อมกับเหตุการณ์อื่นครับ
กล้องวงจรปิดบันทึกวินาทีรถกระบะเสียหลักหลุดโค้งตกข้างทาง
และพลิกคว่ำหลายตลบก่อนจะพุ่งชนรถไถที่จอดอยู่หน้าบ้านพังเสียหาย
อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นบนถนนสุขุมวิทในพื้นที่หมู่ สี่ ตำบลท่าพริก อำเภอเมืองจังหวัดตราด
ท่ามกลางฝนที่ตกลงมาเป็นระยะ
หลังเกิดเหตุชาวบ้านที่อยู่ละแวกนั้นเข้าช่วยเหลือ
พบชายอายุประมาณ ยี่สิบห้า ปีคนขับ กระเด็นออกมานอกรถอาการสาหัส
กู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนรถกระบะสีบรอนเงินพังยับเยินทั้งคัน
เจ้าหน้าที่คาดว่าสาเหตุเกิดจากฝนตกหนัก
ทำให้มีน้ำท่วมขังบนพื้นผิวถนน
เมื่อรถขับมาด้วยความเร็วจึงเสียหลักพุ่งตกลงข้างทาง
และพลิกคว่ำหลายตลบก่อนที่คนขับจะกระเด็นออกมานอกรถ
กระแทกกับพื้นได้รับบาดเจ็บสาหัส
ส่วนที่จังหวัดชลบุรีเกิดอุบัติเหตุบนถนนสายโป่งเขาไม้แก้วช่วงหลักกิโลเมตรที่สี่
ในพื้นที่ตะบนโป่งอำเภอบางละมุง
ที่เกิดเหตุพบรถกระบะสีขาวสี่ประตูอยู่ในสภาพหงายท้องล้อชี้ฟ้า

ทำให้คนกระเด็นตกจากรถได้รับบาดเจ็บทั้งหมดเจ็ดคน
และเสียชีวิตหนึ่งศพกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาล
ก่อนเกิดเหตุเห็นรถกระบะสีขาวขับมาทางตรงมุ่งหน้าเขาไม้แก้ว
โดยมีคนงานก่อสร้างนั่งอยู่ท้ายกระบะ
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางแยก
รถกระบะสีดำขับออกมาจากทางแยกชนกันอย่างจัง
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตรวจพบว่าคนขับรถกระบะสีดำมีปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกาย
แต่ยังต้องตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดที่โรงพยาบาลอีกครั้ง

ที่จังหวัดเพชรชบูรณ์เกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนท้ายรถกระบะ
ในพื้นที่หมู่ สิบสาม ตำบลสะกรวด อำเภอศรีเทพ
ทำให้นายจรูนมีพันธ์อายุ สี่สิบหก ปีคนขับขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิตคาที่
คนขับรถกระบะระบุว่าก่อนเกิดเหตุกำลังจะเลี้ยวเข้าห้องพัก
จู่ก็ถูกรถจักรยานยนต์ที่ขี่ตามหลังมาพุ่งชนท้ายอย่างจัง
ขณะที่นางทองหน้าจอเหลืองอายุหกสิบห้าปี
ชาวบ้านบึงนาจารตำบลศรีเทพซึ่งเป็นแม่ของผู้เสียชีวิต
ทราบข่าวลูกชายเสียชีวิตก็เสียใจเป็นอย่างมาก
พร้อมระบุว่าก่อนหน้านี้ลูกชายโทรศัพท์มาบอกว่ามีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน

แต่ไม่คาดคิดว่านั่นจะเป็นการพูดคุยกับลูกชายครั้งสุดท้าย
แม่ผู้เสียชีวิตคาดว่าลูกชายอาจจะขับรถมาด้วยความเร็วเพื่อให้ถึงบ้าน
ก่อนช่วงเวลาเคอร์ฟิวเพราะอีก เจ็ด กิโลเมตรก็จะถึงบ้านของตัวเองแล้ว